น้องแตงไทยลูกพ่อแจ๊ดนะคะแล้วก็ลูกแม่แจง

กลายย้ายตัวเองมาอยู่หน้ากระมังซักผ้า
เจอกับความสกปรกเข้าไปบนชุดใหญ่เลย
สกปรกแบบตะโกนจะสกปรกแค่ไหน

ปกติเห็นแต่เต้นคลิป
มาวันนี้นั่งหน้ากำมังซักผ้าซะแล้วจ้า
ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คุณหนูแต่งไทยตัวแซ่บ
ลูกสาวพ่อแจ๊ดแม่แจงนี่ไงคะ

ตัวแค่นี้งานบ้านไม่พร่องนะคะพี่
เอ้า เริ่มจากซักถุงข้าว
ขยี้ขยี้ขยำขยำ

ยังไงทำไมไม่สะอาดสักทีละเนี่ย
อะขอฟังรีวิวหน่อยสิคะลูกสาว

นี่อะอันนี้แหละคนสกปรกของจริง ไม่ใช่
สกปรกนะสกปรกสกปรก

บอก

ใคร

ใส่ไป
แบบถอดรองเท้าตีลังกา อันนี้ซักเองเป็น

สกปรกสกปรกแบบตะโกนออกมา
เอองานนี้คราวหน้าคงไม่เล่นสนแล้วใช่ไหมล่ะคะ
แต่งไทย

เป็นไงคะสกปรกเองก็ซักเองนักเลงพอตักไปก็บ่นไป